ใครที่มีเกณฑ์จะต้องเจอรายจ่ายก้อนโตกันแน่

เดี๋ยวหมอต๊อกแต๊กจะมาบอกพร้อมวิธีรับมือและวิธีแก้
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังหมอต๊อกแต๊กเช็คดวงรายวันประจำสัปดาห์กันก่อนเลย
ว่าใครจะรอดใครจะโดนค่ะ

เดี๋ยวเราจะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ
เอาแบบคนที่มีการเงินแบบว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีได้คล่องเลยนะคะ
นั่นก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ
การเงินหมุนเวียนเปลี่ยนมือค่อนข้างคล่องตัวมากๆค่ะ
และที่สำคัญนะเขาบอกว่ามีรายจ่ายแต่ก็มีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะ

ที่สำคัญคนวันพฤหัสนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแล้วก็ปากพารวยด้วย
ช่วงนี้ใครค้าขายอยู่นะคะ แสดงความยินดีก่อนเลยค่ะ
และลำดับต่อมานะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันอังคารค่ะ
ที่การเงินการทองของคนวันอังคารนะครับ
ก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือคล่องตัวดีนะคะ
จะมีรายจ่ายบ้างเล็กน้อยแต่ก็เป็นรายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายประจำเดือนประจำตัวนะคะ
ไม่ได้มีอะไรเยอะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล ไม่ได้มีอะไรน่าฉุกเฉิน
ดังนั้นการเงินการทองของคนวันอังคารถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือค่อนข้างคล่องตัวค่ะ
ลองลงมาอีกนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะนะคะรายจ่ายมีค่ะแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่โต
เป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะซึ่งมันเป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้ว ซึ่งคุณสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีอยู่แล้วนะคะ
อาจจะมีบ้างที่คุณจะรู้สึกหงุดหงิดใจกับการที่จะเจอในเรื่องของรายจ่ายที่แบบว่าจ่ายซ้ำจ่ายซ้อน แต่ว่ามันก็ยังถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือไปได้นะคะ
ทีนี้ค่ะคนที่มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวเงี้ยนะคะคุณแม่ก็บอกเลยว่าอีกลำดับหนึ่งนะที่เป็นวันที่มีเกณฑ์นะคะ
นั่นก็คือคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะคะคือช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์เองเนี่ยก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นแต่จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่ารายจ่ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยถามว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่ามันก็เป็นรายจ่ายที่จุกจิกนะคะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่แต่เป็นรายจ่ายจุกจิกทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเบื่อหน่าย
หนึ่งทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องหงุดหงิดค่ะ คุณหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ค่ะ
วันแรกนะคะนั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือถามว่ามีเกณฑ์มากไหมก็มีเกณฑ์มากแต่ยังไม่มากที่สุดนะคะคือคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายฉุกเฉินที่เป็นรายจ่ายที่เป็นเ, เงินก้อนนะคะและเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เองอาจจะต้องเตรียมวางแผน
เงินให้ดีไม่เช่นนั้นเนี่ยการเงินของคุณนะคะอาจจะติดขัดได้นะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอรายจ่ายแบบว่าฉุกเฉินเหมือนกันนะคะอีกวันค่ะคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะคะคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ารายจ่ายของคุณนะคะจะมาไม่ทันตั้งตัวเลยโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่ค่ะ
อย่างเช่นซ่อมบ้านซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซ่อมรถนะคะจะเป็นรายจ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้นซึ่งทำให้คุณโอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะต้องแนะนำคนวันจันทร์นิดนึงช่วงนี้ก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะแต่วันที่มากที่สุดอันนี้คงไม่ต้องเดาแล้วละค่ะนะคะนั่นก็คือคนเกิดวันพุธค่ะจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวรายจ่ายด้วยการลง

การไหว้พระสังกัจจายค่ะ และการไปหย่อนตู้บริจาคพวกค่าน้ำค่าไฟนะคะ จะทำให้การเงินของคุณนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนมือคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากสาวๆนะคะ ในสตูด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ